คุณผู้ชมครับตอนนี้เรื่องของกระแสจากละครดัง
ต้องบอกว่าส่งผลดีไปยังหลายอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะ
ทั้งเรื่องของอาชีพเช่าชุดไทย
แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของการทำเครื่องประดับนั่นเอง

วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อย

ยอดขายตอนนี้กว่าครึ่งล้านแล้วนะครับ
คุณผู้ชมที่เห็นนี่คือคลินิกทำฟันนะ
คลินิกทันตกรรมที่ชื่อว่าคลินิกทันตกรรมดอบบี้
ที่ขอนแก่นก็พร้อมใจกันสวมชุดไทยแบบนี้นะครับ

ให้คนที่ไปคลินิกได้ชมกันทั้งวันทีเดียวครับ
ก็น่ารักตื่นตาตื่นใจ

ให้ผู้ป่วยได้ไปร่วมถ่ายภาพกัน

แล้วก็มีคนไปถ่ายรูปไปแชร์

บรรยากาศมันก็แปลกตาดีนะครับ

ที่อำเภอขวาวสินรินนะฮะ
ต่างพากันเร่งทำ
ชิ้นงานเครื่องประดับทองเหลือง

ให้ได้ทันต่อความต้องการของตลาด
ตอนนี้คนโอ้ยต้องการเยอะเหลือเกินนะครับ

นายสุเพียบพรมศรีอายุห้าสิบปี

กระแสละครดังตอนนี้มีออเดอร์สั่งเข้ามานี่

ทางช่างทองเหลืองก่อนหน้านี้นะ

ต้องผลิตกันเยอะทีเดียวนะครับ
เพราะว่าคือออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะ

ทันกระแสกับอเจ้าช่วงนี้มียอดขาย

ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นห้าแสนบาทต่อเดือน